คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
คือมีผู้โดยสารหญิงท่านหนึ่งนะคะอายุห้าสิบเจ็ดปี
เธอกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางเดินที่เป็นทางเลื่อนที่สนามบินดอนเมืองอะค่ะ
ดูดขาของเธอเข้าไป แล้วขาติดอยู่แบบนั้นเธอบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สุดท้ายรีบนำส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าไม่สามารถต่อขาได้
คือต้องตัดขาทิ้งลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ
สำคัญเลยว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วพอมีข่าวนี้ขึ้นมา
หลายท่านนะคะร่วมส่งข้อมูลให้ข้อมูลว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันแบบนี้ที่สนามบินดอนเมือง
หลายต่อหลายครั้งซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ผู้มนุยการท่ากาศยานดอนเมืองต้องออกมาชี้แจง
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ คือไอ้ทางเดินเลื่อนตรงเนี้ย
มันใช้งานมาโอ้ยสามสิบกว่าปีอะคุณผู้ชมแต่คือเจ้าหน้าที่ยืนยันว่า
ตรวจเช็คตามวงรอบ ตรวจเช็คก่อนใช้งานทุกวัน
ยืนยันจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลและเยียวยาอย่างเต็มที่
แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยอะค่ะเล่าย้อนเหตุการณ์นิดเดียว
ประมาณแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
จุดสิ้นสุดทางเลื่อนนะคะเป็นปลายทางแล้วอะค่ะ ระหว่างที่ ผู้โดยสารท่านเนี้ย
กำลังจะขึ้นเครื่องบิน ผู้โดยสารท่านนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะ
อายุห้าสิบเจ็ดปี ขาข้างซ้ายไปติดอยู่ถูกดูดเข้าไป
ขาด้านซ้ายขาดตั้งแต่ช่วงเหนือหัวเข่าอะค่ะ
ทีมแพทย์ท่ากาศยานดอนเมืองนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
กรมแพทย์ทหารอากาศ ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
นายการันธนกุลจิรพัฒน์ผู้อำนวยการท่ากาศยานดอนเมือง
ออกมาแถลงถึงเรื่องนี้นะคะ ระบุถึงอาการบาดเจ็บก่อน
โดยบอกว่าทีมแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
กรมแพทย์ทหารอากาศแจ้งว่า ขาขาด ตั้งแต่บริเวณเหนือหัวเข่าอะค่ะ
ด้านซ้ายนะคะไม่สามารถต่อขาได้
ทางญาติของคนเจ็บ บอกว่าขอไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชสุขุมวิทย์ ก็เลยมีการส่งตัวไปรักษาต่ออีกที่หนึ่ง
ซึ่งทางโรงพยาบาลบำรุงราชก็รับปากว่าจะพยายามรักษาอย่างเต็มที่
แต่สุดท้ายล่าสุดเหมือนกับทางโรงพยาบาลบำรุงราช
ก็ออกมายืนยันอีกเสียงนึงว่าไม่สามารถรักษาขาเอาไว้ได้
ถ้าจะพยายามฝืนต่อเนี่ยอาจจะเกิดอาการแทรกซ้อน

สภาพจิตใจของคนเจ็บค่อนข้างจะเข้มแข็งแต่เสียเลือดเยอะนะคะ
ค่ารักษาพยาบาลทั้งการเยียวยาต่าง

เรื่องของการชดเชยเยียวยาเดี๋ยวจะคุยกับญาติของคนเจ็บค่ะ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูแลผู้ป่วยกับทางญาติเนี่ยเต็มที่เลยครับในการนำตัวส่งแล้วก็ประสานค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวนะครับรักษาพยาบาลให้
กระทั่ง จัดผู้ผู้ประสานงานใกล้ชิดตลอดเวลานะครับในเรื่องของการดูแลเนี่ยเดี๋ยวเราขอพิจารณากันก่อนนะครับว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับหมายหมายถึงว่าจะดูแลกันในในลักษณะไหนเท่า
ยังไงระยะยาวเท่าไหร่หรือจะเป็น เงินหรือจะเป็นอะไรที่
แล้วแต่ทางญาติเขาจะเรียกร้องกลับมานะครับ
ทีนี้ค่ะคือทางสาเหตุเนี่ยนะคะ
ผอท่ากาศยานดอนเมืองบอกว่าขอตรวจสอบสาเหตุหน่อย
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ให้มาร่วมพิจารณาว่าอุปกรณ์ผิดพลาดเพราะอะไรตรงไหนอย่างไร
ปกติแล้วทางเลื่อนเนี่ยนะคะทางบริษัทฮิตาชิของประเทศญี่ปุ่น
จะมีการตรวจเช็คแบบรายวันรายเดือนรายสามเดือนรายปี
ตรวจล่าสุดก็คือช่วงเช้าวันนี้ ทางเลื่อนสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ของบริษัทฮิตาชิประเทศญี่ปุ่นจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ภาพไม่ชัดเพราะว่ากล้องอยู่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุ
ตอนนี้สั่งหยุดการใช้งานทางเลื่อนทั้งยี่สิบตัวทั้งของใหม่และของเก่า
คือจะมีของใหม่อยู่หกตัวค่ะของเก่าสิบสี่ตัวค่ะ
มันมีความเปราะบางหรือมันทนถาวร
มันจะทำงานอัตโนมัติเองเนี่ย ตอนนี้ทำไมถึงทำงานล่าช้า
หรือไม่ทำงาน แต่ไม่รู้จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่แต่มัน
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอยู่ดีอะนะคะคือทางเลื่อน
ตัวนี้ตัวที่เกิดเรื่องเนี่ยค่ะใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประมาณ
ปีแล้วนะคะไม่ใช่สามสิบกว่าปีมิ้วพูดผิดนะคะยี่สิบเจ็ดปีแต่
เขาใช้งานมานานเกือบสามสิบปีอะค่ะคุณผู้ชม ถามไปที่บริษัท
ฮิตาชิได้รับคำตอบมาว่าทางเลื่อนยังใช้งานได้ ยังใช้งาน
ได้ถ้าดูแลและเปลี่ยนอะไหล่ตามที่กำหนดท่าอากาศยานดอนเมือง
เขายืนยันมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าจริงมี
แผนจะเปลี่ยนทางเลื่อนใหม่นะแต่จะเปลี่ยนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่พ
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนของ
การของงบประมาณเปลี่ยนทางเลื่อนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนเพื่อป้อง
กันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย ทีนี้ค่ะภาพซี่หวีของทาง
เลื่อนนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า มันคือสาเหตุหรือเปล่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ของท่ากาศยานดอนเมืองเขา
บอกว่า ซี่หวีเนี่ยมันหักหนึ่งซี่ ไม่น่าจะใช่สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
เขาอ้างแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ล่ะค่ะซี่หวีที่หักมันเกิดขึ้นก่อนหรือเกิด
ขึ้นหลังมันก็ต้องเอาให้ชัด ทีเนี้ยทีมข่าวของเราคุยกับลูกชายของคนเจ็บ
คือลูกชายไม่สัมภาษณ์จะไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์แต่ให้ข้อมูลเอาไว้เบื้องต้นค่ะ
คือลูกชายบอกว่าคุณแม่เนี่ยผ่าตัดตอนช่วงสี่โมงเย็นนะคะ แผลก็คือขาเนี่ย
ขาดตั้งแต่หัวเข่าขึ้นไปจากหัวเข่าขึ้นไปประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ
คุณผู้ชมค่ะน่าเห็นใจมากจริงจริงสภาพจิตใจคือลูกชายบอกว่า
ถ้าเต็มร้อยคุณแม่คือมีอยู่แค่ครึ่งเดียวแค่ห้า
แนะนำให้ตัดขาถ้าพยายามจะต่อขาอาจจะมีอาการแทรกซ้อน
ส่วนเหตุการณ์เนี่ยแม่ยังไม่สามารถเล่าเหตุการณ์อะไรได้
สภาพจิตใจแม่ไม่โอเคเลย ลูกบอกเลยว่าขนาดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะ
แต่ตอนนี้พอเปิดเฟซบุ๊ก เปิดอะไรดูในโลกออนไลน์
เห็นภาพข่าวคือเห็นปุ๊บร้องไห้เลยนะคะ
ส่วนรายละเอียดในเรื่องของการเยียวยาคุณพ่อจะเป็นคนพูดคุยกับท่ากาศยานดอนเมือง
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุพ่ออยู่ที่สนามบิน
มาส่งแม่เพื่อเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับ ประธานวิศวกรรมเครื่องกลของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็คือคุณบุญพงศ์กิจวัฒนาชัย
เกี่ยวกับการทำงานของทางเลื่อนนะครับคุณบุญพงศ์บอกว่าทางเลื่อนและบันไดเลื่อนเนี่ย
ใช้หลักการทำงานเดียวกันนะฮะคือมีจานโซ่มีเพลา
มีขั้นบันไดมีสายพานมีอุปกรณ์ต่างๆหลักการทำงานก็เหมือนกับจักรยานนะครับ
โดยเพจทางเลื่อนหนึ่งแผ่นถูกออกแบบมาให้สามารถรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ
ดังนั้นการที่เพจทางเลื่อนจะยุบตัวเพราะว่าน้ำหนักของคนเจ็บ
ทำให้มันยุบตัวลงไปอันนี้เป็นไปไม่ได้ ค่ะ
แผ่นเดียวเนี่ยรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลกรัมอยู่ แล้ว ส่วนในที่เกิดเหตุจะเห็นแถบเสริมขั้นบันไดสีเหลืองๆนะฮะ ค่ะ
บีคาเมเจอร์นะครับนี่สีเหลืองตรงนี้นะฮะ
มันกระเด็นหลุดออกไปด้วยตรงนี้นี่แหละที่คุณบุญพงศ์บอกว่ามันผิดปกติ
เพราะโดยทั่วไปแถบเสริมขั้นบันไดเนี่ยมันต้องถูกยึดติดกับเพจทางเลื่อนอย่างแน่นหนานะฮะ
ไม่ใช่แบบเดินมาเตะอุ้ยหลุดกระเด็นเป็นช่องโวแล้วขาคนถูกดูดเข้าไปอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้นะครับถ้าจะมีชำรุดมีได้อย่างเดียวคือแตกหักเท่านั้น ค่ะ
กรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คล้ายกับเหตุการณ์ที่เคยมีคนเกิดเหตุเมื่อปีหกสองนะครับ
ตอนนั้นผู้โดยสารก็ถูกทางเลื่อนเนี่ยดูดที่ดอนเมืองนะครับ
ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์คุณบุญพงศ์มองว่ามันอาจมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น
ในรูปภาพที่มีเท้าหล่นเข้าไปหลุดเข้าไปเนี่ย
ตรงแผ่นนั้นเนี่ยรับรับหนักได้ห้าร้อยกิโลนะครับซึ่งสองร้อยกิโลนี่เป็นเรื่องปกติ นะครับ ซึ่งเรา อืม
มันก็ไม่มีประเด็นให้ ให้แผ่นเนี่ยแผ่นพื้นนะครับ
เกิดการแตกหักชำรุดหรือสึกหรอหรือว่าหล่นลงไปได้นะครับ
การที่ตัว รองเท้าเนี่ยนะครับ หลุดเข้าไปตรงแผ่น floor plate
อันเนี้ยผิดสังเกต เพราะปกติเนี่ย
ขับตัวนิดเดียวเนี่ยมันหยุดเลยนะ มันเป็นข้อสงสัยฮะว่า
มันยึดน็อตอย่างแข็งแรงนะครับ ยึดน็อตแบบแน่นหนา
โอ้โหมันต้องน้ำหนักต้องหรือแรงกระแทกต้อง ต้องมากพอสมควรนะครับ
ประธานวิศวกรรมเครื่องกลของวศธนะครับบอกว่าตอนนี้
เพื่อให้ไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพรุ่งนี้จะไปตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ตรวจได้ไม่ยากไม่นาน
แต่ก็ขอเตือนประชาชนเรื่องการใช้บันไดเลื่อนทางเลื่อน
ว่าต้องตรวจสอบให้ดีบางทีเราไปเจอที่ไหนแล้วแบบเสียงมันดูดังผิดปกติ อ่าอันเนี้ยก็ให้เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นนะครับ หรือว่าจับราวให้แน่นหนาปลอดภัยอย่าไปใช้อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดเวลาขึ้นบันไดเลื่อนหรือว่าทางเลื่อนจะได้ระมัดระวังได้ทันนะครับ อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่าน

การที่ไม่คาดคิดคนที่มาช่วยก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแต่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่อยากจะให้เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกค่ะเธอก็โพสต์เอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ